ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งก็ทำให้พบนะคะว่าระดับน้ำในแม่น้ำยม
ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในพื้นที่แห้งขอดลงอย่างต่อเนื่อง
ติดตามได้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ค่ะ
ตลอดทั้งสัปดาห์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภัยแล้งแม่น้ำยม
ในจังหวัดสุโขทัย พบว่าแม่น้ำยมเริ่มแห้งขอดให้เห็นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก
แม่น้ำยมแห้งขอดเป็นทางยาวจนสามารถเดินข้ามฝั่งกันได้
ขณะเดียวกันก็พอมีน้ำหลงเหลือให้เห็นเหนือฝายยางคลองกระจง
และเหนือประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ที่กักเก็บน้ำไว้ได้ราว สี่ล้านสามแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร
เพื่อใช้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง
นายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่า
ปีนี้ประสบปัญหาน้ำน้อยอย่างน่าใจหาย ห้วยหนองคลองบึงเริ่มแห้งขอด
โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ หก อ่าง และแก้มลิง หนึ่ง แห่ง
มีน้ำสำรองน้อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่ยังยืนยันไม่ถึงขั้นขาดแคลนน้ำทั้งจังหวัด
โดยทางจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการและป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
โดยบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปธรรม และได้จัดตั้งศูนย์ใน เก้า อำเภอ
สำรวจการใช้น้ำของเกษตรกร หรือแม้แต่น้ำอุปโภคบริโภค
โดยเน้นย้ำให้คนสุโขทัยต้องอดน้ำตาย
ล่าสุด แปด อำเภอ สี่สิบ ตำบล สองร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน ต้องประสบปัญหาฝนแล้ง
ยกเว้นอำเภอกงไกรลาศส่งผลให้นาข้าวและพืชไร่
เช่นมันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเขียว ถั่วเหลืองได้รับผลกระทบ
แต่ในยามวิกฤตก็ยังมีพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอ
ตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก มีชาวนาอยู่จำนวนหนึ่ง
ที่ยังทำนาปรังอย่างต่อเนื่อง เพราะมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่
โดยได้ทหารเข้ามาช่วยขุดลอกและบริหารจัดการน้ำกันอย่างเป็นระบบ
จึงทำให้พื้นที่เล็กๆแห่งนี้รอดพ้นจากปัญหาภัยแล้ง
ผลพวงภัยแล้งในจังหวัดสุโขทัยปีนี้เนื่องมาจากฝนทิ้งช่วง
จนทำให้แม่น้ำแห้งขอด และสิ่งเดียวที่จะทำให้สถานการณ์กลับมาสู่สภาวะปกติ
คือฝนและการบริหารจัดการน้ำที่ดีในอนาคต
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน